ไปดูเหตุการณ์ที่สงขลาค่ะคุณยายถึงขั้นต้องจูงหลานชายวัยสามขวบ
ไปแจ้งความดำเนินคดีเพื่อจะเอาผิดกับลูกสาวคนเล็กของคุณยายนะคะ
เพราะคุณยายบอกว่าลูกสาวคนเล็กกับแฟนนุ่มทำร้ายร่างกายหลานชายค่ะ
หลานชายเนี่ยฟกช้ำทั้งตัวเลยหลานชายอายุหกขวบนี่ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยลูกสาวคนเล็กปฏิเสธบอกไม่ได้ทำร้ายก็แค่เล่นกันชกต่อยกันตามภาษาเด็ก
เล่นกันแล้วเด็กฟกช้ำ แต่เด็กอะค่ะเขาไม่โกหกเด็กอายุหกขวบคนนี้
เขาบอกว่าเขาโดนทำร้ายจริงจริง
สพคหงอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะนางเข็มนามสมมุตินะคะอายุสี่สิบห้าปี
ชาวอำเภอหัดใหญ่แจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวกิ๊กนามสมมุติอายุสิบแปดปี
เป็นลูกสาวคนเล็กของนางเข็มค่ะ
เพราะว่าลูกสาวคนเล็กคนนี้ร่วมกับแฟนนุ่มและเพื่อนของแฟน
ทำร้ายร่างกายหลานชายวัยหกขวบหรือน้องกล้อง
ซึ่งน้องกล้องเป็นลูกชายของลูกสาวคนโตของยายเข็มนะคะ
นี่ค่ะจนเด็กเนี่ยโอ้โหเป็นแผลฟกช้ำทั้งตัว
ยายเข็มเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวคนโต ฝากให้ช่วยเลี้ยงหลานชาย
เพราะว่ามีธุระต้องไปทำธุระหลายวันเห็นรอยช้ำของเด็กไหมคะ
นี่ที่หน้านี่ที่ตัวนะยายเข็มก็เลยบอกว่ารับเลี้ยงหลานเอาไว้
แล้วก็ให้หลานชายคนนี้ไปอยู่กับลูกสาวคนเล็กให้ลูกสาวคนเล็กช่วยเลี้ยงหน่อย
เพราะว่ายายเองต้องไปขายของที่ตลาด
พอโทรไปหาลูกสาวคนเล็กว่าเออเอาหลานมาส่งหน่อยสิน้องกล้องอะ
เพราะว่าว่างแล้วเดี๋ยวยายดูให้ ลูกสาวคนเล็กบอก ไม่ว่างอะ
ปฏิเสธนู่นปฏิเสธนี่ไม่ยอมเอาหลานไปส่งสักที
ยายก็พยายามติดต่อโทรหาหลายรอบจนรู้สึกผิดสังเกตเริ่มเป็นห่วงหลาน
ก็เลยไปรับตัวหลานโดยพาตำรวจไปด้วยเลยนะคะไปบ้านของลูกสาวคนเล็กนะคะ
พอไปถึงเนี่ยนะโอ้โห เห็นหลานชายน้องกล้องเนี่ยวัยหกขวบเนี่ย
เต็มไปด้วยแผลฟกช้ำที่แก้มทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะคะ
ดวงตาก็สองข้างเลยค่ะที่อกที่ตัวที่ท้องรอยเขียวช้ำเต็มไปหมด
แขนขวาก็มีแผลคล้ายกับถูกตีด้วยของแข็ง
ต้นขาขวาและซ้ายมีรอยเขียวช้ำขาข้างซ้ายมีแผลคล้ายกับถูกตีด้วยของแข็งด้วยนะคะ
พอถามลูกสาวคนเล็กก็ไม่ยอมบอกว่าน้องกล้องไปโดนอะไร
ยายเลยบอกว่างั้นแจ้งความก็แล้วกันให้ตำรวจสอบสวนก็แล้วกัน
เพราะเชื่อว่าหลานถูกทำร้ายแน่
ไม่รู้อะแต่ว่าไปเมื่อวานพอไปรับหลานอะแล้วก็เนี่ยเขียวทั้งตัว แล้วก็น้ามันบอกว่า หลานน่ะทำตัว ครับผม อืม
ครับแต่เราเชื่อไหมเราเชื่อไหม
มาทำหลานตัวเอง

ลูกสาวยายก็ยายก็เอาเรื่องมาทำหลานแบบนี้ไม่ได้
ตำรวจกับเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็ร่วมกันคุยกับเด็กนะคะ
เด็กยืนยันว่าถูกทำร้ายนะคะนี่นะคะ
แต่ว่าทางฝั่งลูกสาวคนเล็กที่ถูกแม่แจ้งความจับ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายหลานชายนะเขาบอกแบบนี้นะคะ
แต่เด็กยืนยันว่าถูกทำร้ายจริงแล้วเด็กก็ชี้ตัวน้าสาวกับแฟนนุ่มของน้าสาว
เนี่ยค่ะบอกเนี่ยสองคนนี้ทำร้ายผม